ด้วยสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งบุรีรัมยูไนเต็ดนั้นก็ฟอร์มดีนะครับ

ก็ด้วยมาตรฐานที่เราคาดการณ์ไว้จริงนะครับ
แล้วสุดท้ายก็ได้สองประตูที่ต้องการ
ก็ทำให้ปิดเกมคว้าแชมป์ใน เก้าสิบ นาทีครับ ไปย้อนดูหน่อยนะครับเกมเมื่อวันที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าชุดสีกรมท่ากลับเล่นที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตพบกับล้านช้างยูไนเต็ดแชมป์ลีกของลาวนะครับสถิติของบุรีรัมย์ถือว่าดีนะครับในการ
สนามแห่งนี้ที่สนามมหาวิทยาลัยม ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ สิบสอง นัดที่ผ่านมาไม่เคยแพ้เลยนะครับถ้านับตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วจังหวะนี้นะครับนาทีที่ สามสิบหก บุรีรัมย์ได้ลูกจุดโทษครับ

ไปรวบทางด้านเดียโก้ล้มลงไป

สำหรับผู้รักษาประตูของล้านช้าง
ก็คือสุขทวีสุนดาราครับ

แล้วสุขทวีรับไม่อยู่นะครับบอลทะลักเปลี่ยนทางเข้าประตูครับ

นำแบบนี้สกอร์รวมบุรีรำนั้นแซงแล้วนะครับ

นั่นทำให้ทีมล้านช้างอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ

หลานชายมีลุ้นตีไข่แตกได้จากเมสซี่ลาวนะครับ
สุขพรวงเชียงคำแต่ยิงลูกนี้เหินข้ามคานไปครับ
นี่ถ้ายิงเข้าไปนี่บุรีรำงานเข้าเหมือนกัน
เป็นจังหวะสำคัญของเกมนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ครับแล้วพอไม่ได้บุรีรำก็กลับมาครองเกมนะครับ
ดึงจังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเล่นงาน
กินใบเหลืองไปเรื่อยครับจนสุขพรครับ
มาโดนจังหวะนี้ครับเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงครับ
ไม่มีใครเอาอยู่เลยนะครับ อ่าอีกคนนึงก็คือโรเจริโอ
นะครับหนักทั้งคู่เลยครับ

จบเกมบุรีรำชนะไปสองประตูต่อศูนย์
รวมผลสองนัดบุรีรำชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง

นอกจากนี้ครับยังเป็นแชมป์รายการที่

ซื้อสิทธิ์จากสโมสรการไฟฟ้านะครับ

เป็นเวลาที่ทีมนั้นเตรียมความพร้อม
อย่างหนักแล้วก็ประสบความสำเร็จ

ส่วนโรเจโรคูตินโย man of the match เกมนี้
ประธานทีมบุรีรำยอมรับว่ายังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่นะครับ
และต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมอีกเล็กน้อย
คือเอาคืนทุกถ้วยกลับมาที่บุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจแล้วยังยืนหยัดอยู่กับทีมนะครับ
วันที่ผ่านมาก็ต้องพูดตรงว่าเป็นสี่วันที่ผมรู้ดีว่าแฟนบอลทุกคนเจ็บปวด
ผมและนักฟุตบอลทุกคนก็เจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าแฟนบอลนะครับ
ฉะนั้นหวังว่าชัยชนะและแชมป์ในวันนี้เนี่ยก็คงจะเยียวยาความรู้สึกของแฟนบอล ที่ผ่านมาได้นะครับ
ย้ำชัดเจนนะครับการต่อสู้ฟุตบอลไทยฤดูกาลนี้สนุกแน่ๆครับ
ขณะที่กัปตันกบครับสุชานุชนุ่มก็บอกนะครับว่าทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะกลับมาชนะให้ได้
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนในทีมรวมถึงผู้บริหารแล้วก็แฟนบอลที่ร่วมใจกันเชียร์จนกลับมาคว้าชัยชนะครับ
ก็แน่นอนว่าบุรีรัมย์มีมีการปรับเปลี่ยนหลายๆตำแหน่ง
เขาเรียกว่าต้องซ้อมให้ให้ให้มากขึ้นแล้วต้องทำงานให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผม
แต่ผมมั่นใจอยู่ครับว่าเราจะก้าวเข้าไปคว้าแชมป์ในในไทยได้ครับ

และจะอุ่นเครื่องกับทีมยาโฮดารุตัสซิม
วันที่ สิบสี่ มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ